เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูเหตุที่ผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
ผลักอกพี่กู้ภัยไม่พอ
ทำมือสาวจะไปตบนะ

ผมเนี่ยอยู่โรงพยาบาลดังนะ
ตีกูอะ เขาแบบเป็นอย่างเดียว ได้ก็ได้ได้ ลูกผมเจ๊ เอาบัตรมาเอาบัตรมา เอารถจะไปโรงพยาบาลเนี่ย ไม่พูดเนอะเป็นคนขับรถอยู่โรงพยาบาลแบบนี้ เจ้าเจ้าเจ้ารถเจ้ารถเจ้ารถเจ้า
ตรงนี้ก็ยุ่งอยู่แล้วไปกันใหญ่แล้วคราวนี้นะฮะ
เพราะผู้ชายคนนี้หัวร้อนทีเดียวครับ
ต่อว่าเงื้อมือเหมือนจะตบหรือจะชกไม่รู้พี่ดับเพลิงนะ
ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อำนวยการจราจรตรงจุดเกิดเหตุ

บ้านห้วยบงนอกหมู่ห้าตะบนแม่แฝกใหม่อำเภอสันทราย
ตกใจกันหมดสิครับทั้งคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
จากจะเงื้อมือจะตบคุณลุงคนเมื่อกี้แล้วนะ
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้ยังปรีเข้าไป
ทำท่าจะตบกู้ภัยสาวที่ปฐมพยาบาลคนที่ได้รับบาดเจ็บ
และยังต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคล้าย
บอกผมนี่แหละเป็นเจ้าหน้าที่อยู่โรงพยาบาลชื่อดังของเชียงใหม่
นั่นนายอุดรจำนงอายุห้าสิบสี่ปีพี่เขาเป็นดับเพลิงนะ
และนางสาวกัญญานัทมณีเพลอายุยี่สิบสามปี
กู้ชีพเทศบาลตะบนเจดีแม่ครัว
เจ้าหน้าที่ที่ถูกชายคนดังกล่าวคุกคามเนี่ย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำงานมาหลายปีแล้วยังไม่เคยเจอเคยเจอเลย
ส่วนนางสาวกัญญานัทเนี่ยเล่าบอกว่าไปช่วยอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์
พบว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยมีแม่กับลูกชายอายุสิบห้าปี
แล้วก็เด็กหญิงสามขวบนะ
หลังจากขี่รถไปชนรถจักรยายนของคู่กรณี

ตอนปฐมพยาบาลอยู่จู่มีสามีและพ่อของผู้บาดเจ็บ
ที่ขับรถเก๋งมาจอดขวางหน้ารถกู้ชีพเลย

แล้วก็เข้าใจว่าเป็นคู่กรณีไงเออ

นึกว่ากู้ชีพเขาเป็นคู่กรณีนะฮะ

อุดรที่เห็นเหตุการณ์จะทำร้ายผู้หญิงก็โดดเข้าห้าม
โดยไม่ฟังเสียงก็มีลูกชายของคนก่อเหตุ

ชายคนนั้นยังบอกว่าเป็นคนขับรถของโรงพยาบาลนครพิงนะ
แล้วจะพาลูกเมียเนี่ยเดี๋ยวไปส่งโรงพยาบาลเอง

เป็นคนขับรถอ้างกันใหญ่โตมโหลานขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
นี่แหละฮะเธอก็ถามไปที่โรงพยาบาลนครพิง

โรงพยาบาลบอกเลยครับทำงานจริง
แต่สามปีกว่าแล้วที่เขาลาออกไป

ตอนนี้กำลังปรึกษากันอยู่ว่าจะแจ้งความดีไหม
เพราะต้องอยากให้เป็นบทเรียนแต่ถ้าคุณฟังอยู่ผู้ชายคนนี้พี่กู้ภัยสาวเขาบอกบอกว่าสำนึกผิดมาขอโทษพร้อมจะให้อภัย นายอุดรน่ะนายอุดรเล่าต่อบอกว่าเห็นชายคน

แต่ถูกคุกคามท้าตีท้าต่อย

ยังมาขอดูเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะ
ผมขอดูบัตรประจำตัวประชาชนคุณหน่อยดิ

พี่อุดรว่าไงฮะเหตุการณ์นี้ครับ
แล้วแกมาอ้างศักดาว่าขับรถนครพิง ชี้หน้าด้วย
เดี๋ยวจะจัดการไอ้เท่าคนนี้อ้าวอะไร

อย่าไม่ให้จราจรติดขัดเราก็

ทำดีไม่ได้ดีผมก็ยังงง
อืม น้อยใจเนี่ยเออ

เพราะยังไม่ได้มีการลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายแต่ประการใด
แต่คดีเรื่องดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ประหลาดมาก

อันนี้จะมาทำร้ายเจ้าหน้าที่เลยด้วยซ้ำ แปลกมากฮะ ค่ะ